จากเรื่องราวของน้องประทีบเด็กผู้ชาย
ไปดูเรื่องราวของเด็กผู้หญิงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันดีกว่านะฮะ

แต่ช่วยคุณพ่อในการขายไก่ทอดหลังเลิกเรียน
เพื่อจะหารายได้ไปเป็นทุนการศึกษาด้วย
คนที่ผ่านไปผ่านมาลูกค้าต่าง
ชื่นชมเด็กหญิงคนนี้จำนวนมากเลยนะครับ
นี่แหละครับเด็กหญิงเนธนภาอานนท์นะ
สูงกว่ารถเข็นนิดเดียวนะ

แต่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน
น้องปุ้มปุ้ยไก่แซ่บบอกร้านเลยก็ได้

ก็เป็นลูกสาวของคุณพ่อเอกพลอานนท์นะครับ

บริเวณหน้าร้านขายรองเท้าข้างร้านสะดวกซื้อ
หน้าโรงเรียนวัดท่ายางหมู่สองตำบลท่ายาง
อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ลูกค้าที่ผ่านไปมาก็ชื่นชมในความน่ารัก
ความขยันของหนูน้อยคนนี้นะครับ
แล้วก็ช่วยอุดหนุนเป็นประจำด้วย
พอเห็นเด็กขายก็โอ้อยากอุดหนุนน้องอะเนาะ
โดยเด็กหญิงเนธนภาอานนท์นะครับ
กำลังศึกษาอยู่ชั้นปสองเท่านั้นเองโรงเรียนวัดท่ายาง

มีผลการเรียนดีอุปนิสัยร่าเริงมีความเป็นผู้ใหญ่
บางวันจำเป็นต้องหยุดเรียนไปช่วยขาย
เนื่องจากลูกค้าเยอะทำให้คุณพ่อขายไม่ทันนะฮะ
โดยน้องเนธภาบอกว่าชอบมาช่วยพ่อขายไก่ทอดค่ะ
เพราะว่ารู้สึกสงสารไม่อยากให้พ่อลำบากอยู่คนเดียวค่ะ

ตัวเองจึงใช้เวลาหลังเลิกเรียนมาช่วย
เพื่อหาเงินเรียนหนังสือแล้วก็ไม่เคยอายเลยนะ
เพื่อนและผู้ที่มาพบเห็นก็ช่วยกันอุดหนุน

ทำให้สองพ่อลูกก็พอมีรายได้ในการเลี้ยงดูครอบครัว
แล้วก็เรียนหนังสือต่อไปนะครับ
คีบใหญ่เลยคีบใหญ่ลูกห่อให้ลูกค้าลูก เด็กๆหลายคน ที่เรานำมาเสนอในเช้าสดใสนะคะก็ ครับ
ช่วยคุณพ่อคุณแม่แบบ นี้ ถ้าน้องๆคนไหนเห็นแล้วนะคะ ตื่นแต่เช้ามาเจอกับสองสอแล้วก็ ไปช่วยคุณพ่อ น่า ชื่นชม ครับ
คุณแม่ดีกว่าเช้านี้ ก็เป็น อีกหนึ่งความคิดดีๆนะคะอ่าฮะ นะฮะ ครับ